คุณผู้ชมครับใครที่มีโรคประจำตัวดูแลตัวเองให้ดี
มียาต้องทานยาด้วยบางทีโรคมันกำเริบขึ้นมา
แล้วก็ถึงชีวิตเหมือนผู้ชายคนนี้ครับวันดีคืนดีนอนหลับ
เพื่อนเห็นไม่ออกจากบ้านหลายวันชะโงกหน้าไปดูโอ้โห
เสียชีวิตคราบเลือดเต็มไปหมดเลยอ่านะฮะก็มาทราบภายหลังว่าเขามี
โรคประจำตัวด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีครับ
ที่บ้านหลังนี้เป็นห้องเช่านะติดติดกันนะครับไปพบศพนายประสิทธิ์จอมผลอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านแหละครับอยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะ
สภาพบ้านเองก็มีข้าวของกระจัดกระจายอันนี้เป็นจุดที่หลายคนสงสัยว่า
ถ้าว่าเขาเสียชีวิตเองทำไมเข้าของในบ้านถึงกระจัดกระจายนะครับ
แล้วสภาพศพเขาเนี่ยเปลือยท่อนล่างนะฮะแล้วก็มีซองยาต่าง
จำนวนมากอยู่ข้างตัวเขาแล้วก็มีคราบเลือดด้วยนะครับ
จากการสอบถามนายมหาบุญบุญธรรมอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอยู่ข้างกัน
มันเป็นห้องติดติดกันเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยก็ทำงานเป็นคนรับจ้างทำพลอย
แล้วเจอหน้าครั้งสุดท้ายในวันอาทิตย์ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เอกใจนะฮะ
แต่ว่าเย็นวันก่อนเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ออกมาจากห้องไม่ยอมเปิดประตูหน้าต่างเลยนะฮะ
ก็พยายามจะเอาหูไปแนบฟังที่ผนังเพราะจริงจริงแล้วอะ
ถ้าเกิดว่าเขานอนอยู่ผู้ตายเขาเป็นคนนอนกรน
ถ้าเอาหูแน่นจะได้ยินเสียงกรนเป็นประจำ
แต่คราวนี้เอ๊เอาหูไปฟังเออมันก็เงียบฮะ
ประตูก็ไม่ยอมเปิดหน้าต่างก็ไม่ยอมเปิดนะฮะ
เรียกไปก็ไม่มีเสียงคนตอบก็เลยแง้มหน้าต่างของเขาออกมาดู
โงกหน้าไปเฮ้ยทำไมมันมีคราบเลือดและเห็นร่างของผู้ตายนอนเปลื้องผ้าอยู่
ก็เลยเรียกลุงอีกห้องนึงเนี่ยช่วยกันไปดูเป็นพยาน
ปรากฏว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตมีคราบเลือดเต็มไปหมด
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยไปตรวจสอบนะครับ
นายมหาบุญคนข้างบ้านบอกอีกว่าเคยเห็นผู้ตายไปหาหมอแล้วก็มีตะก้ายาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เอามาให้เขาดูด้วยนะนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่ายารักษาโรคอะไรบ้าง
บอกไม่ได้ถามนะจากการตรวจสอบประวัติญาติเองก็ยืนยันว่าผู้ตายมีโรคประจำตัว
ไปหาหมอบ่อยนะคาดว่าตอนที่เกิดเหตุน่าจะโรคประจำตัวกำเริบแล้วก็อยู่คนเดียวช่วยตัวเองไม่ได้
อะไรแบบนี้ทำให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะครับตำรวจก็จะส่งร่างไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริง
แล้วก็มอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปครับ